อันนี้มอเตอร์ไซคันนี้มาแล้วเกิดอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์คว่ำคนขี่ก็เจ็บเล็กน้อยล่ะค่ะ
แล้วตอนกู้ภัยมานะคุณผู้ชมโอ้กู้ภัยก็ต้องมาทำแผล
มันเกิดอะไรขึ้นกู้ภัยก็ต้องถามอ๋อผีบัง
นู่นผีอยู่ตรงนู้นแล้วมัจจุราชอยู่ตรงนู้น
ไปช่วยเขาก่อนผีก็เจ็บมัจจุราชก็เจ็บ เขาบอกว่าให้
เก็บร่างมัจจุราชก่อน นู่นนอนอยู่ตรงนู้น ใช่ ตายแล้วคุณผู้ชมกู้ภัยเองมองเลิกลักเลยเพราะว่ากู้ภัยกี่ตากี่ตามองก็ไม่เห็นเลยไหนมัจจุราชไหนละผี
แล้วทำไมคนเจ็บคนนี้เขาถึงมองเห็นคะ
นี่พอกู้ภัยได้รับแจ้งนะอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำ
แล้วก็มีคนเจ็บอยู่ตรงถนนโรจนะมุ่งหน้าวังน้อยค่ะ
ก่อนจะถึงทางเข้าประตูบีสวนอุตสาหกรรมโรจนะเนี่ยนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสามค่ะคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเจอฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะ
มือเขาเจ็บคนเจ็บคนนี้อายุประมาณ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลก่อนนี่ทำแผลให้
ตอนทำแผลเขาเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังค่ะ
ว่าผมน่ะขี่รถมาแล้วผีมันบัง

แล้วน่ะมีมัจจุราชนุ่งโจงแดงจงกระเบนสีแดง

ใช่โอ้ยยกมือไหว้คาถาบทต่าง

จังหวะนี้ที่เขาบอกกู้ภัยว่าโน่นผีอยู่นู่นค่ะ
ผีบังนะ ผีบังที่ขับมาแล้วผีบังเหรอมีมีมัจจุราชมาด้วยเหรอ ใช่ ไม่ ใส่กระจกแดงอะไอ้เหี้ยมันมา เออเนี่ยตอนนั่งเขา
เหมือนเดิมนะคุณสักพักเขาพอจะ

พี่กู้ภัยบอกอ่าเดี๋ยวผมไปส่งบ้าน เขาบอกไม่ต้องฮะเดี๋ยวผมกลับเอง ค่ะ ใช่
ภัยบอกเอ้าแล้วพี่จะกลับยังไงเนี่ยเจ็บอยู่ด้วย

ก็เสียด้วยนะฮะเขาบอกไม่ต้องส่งผมนู่นรับศพรับร่างสองร่างนั้นไปก่อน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
คนไหนที่ดูข่าวนี้อยู่แล้วเห็นไหมคะ กู้ภัยบอกว่าพี่ผมไม่เห็นอะไรเลยอะ ร่างไหนอะโอ้ผมไม่สามารถเห็นวิญญาณแบบพี่ได้นะ ใช่
แต่แต่เอาใจเย็นๆก่อน เพราะว่าที่บอกว่าโอ้โหกว่าจะคุยกับเขารู้เรื่องได้อะคือเขาน่าจะเมาแหละ ทีนี้ทำยังไงดีอะ ครับอ่าฮะ

งั้นพี่เอางี้พี่ไปที่ป้อมเอ่อ
ตั้งป้อมศูนย์วิทยุกู้ภัย
นอนให้พี่สั่งเมาก่อนไหมแล้วค่อยกลับบ้าน

กู้ภัยต้องพยายามสื่อสารต้องพยายามบอกเขาแบบนี้ค่ะ ใช่
จริงแต่ในฐานะกู้ภัยเขาก็มีความเชื่ออยู่บ้างนะ
เขาก็อาจจะต้องทำพิธีอะไรบางอย่างนะ

ว่าก็อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือพอเมาด้วยไง